คุณผู้ชมอย่าเพิ่งออกจากบ้านถ้ายังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้นะโดยเฉพาะใครคิดถึงประเทศไต้หวันกับญี่ปุ่นเนี่ยแล้วอยากจะไปเที่ยวโอ้โหก่อนอันนี้โควิด สิบเก้า ไม่ได้ไปเที่ยวกันยาวนานมากเดือนหน้าคุณผู้ชมญี่ปุ่นเขาจะเริ่มผ่อนคลายมาตรการ ควบคุมนักท่องเที่ยวแล้วนะเดี๋ยวรอดูกันว่าวันไหนเขาจะเปิดฟรี
วีซ่าเดี๋ยวมาฟังกัน อีกเรื่องหนึ่งเรื่องขยะเรื่องใหญ่ของคนกทมเลย ตอนนี้นัดทิ้ง
ชิ้นใหญ่ตู้เก่าๆเตียงเก่าๆตู้อะไรเก่าๆเนี่ยนัดได้ทุกเขตแล้วติดตามในเช้านี้ต้องรู้
อย่าไปทิ้งแม่น้ำนะคุณผู้ชมฮะแม่น้ำลำคลองเนี่ยทิ้งลงไปมันจะอุดตันนะสิ
เพราะสามารถจะนัดทิ้งนัดเก็บกับสำนักงานเขตทุกเขตของกทมได้ฟรีเลยทุกวันเสาร์และอาทิตย์ครับ
แต่ละสัปดาห์ก็จะต้องไปตั้งจุดเก็บแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ
เข้าไปตรวจสอบตารางนัดหมาย วันเวลาสถานที่ได้ตามเว็บไซต์หน้าจอนี้ได้เลยครับ
ก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคุณผู้ชมนอกจากแยกขยะแล้วไอ้ขยะชิ้นใหญ่แบบนี้ต้องนัดทิ้งด้วยนะครับ
เรื่องนี้เป็นข่าวดีของนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับ ต้องการจะไปเที่ยวไต้หวันกับญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าจะเปิดฟรีวีซ่าแล้วก็ยังยกเว้นการกักตัวเข้าประเทศด้วย
ไต้หวันเนี่ยจะเริ่มฟรีวีซ่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน และยกเลิกมาตรการกักตัวตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไป
นักท่องเที่ยวสามารถจะเที่ยวได้ยาว สิบสี่ วันก็คือ สอง สัปดาห์เลย มาตรการนี้จะมีผลไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีหน้าเลยครับ
จากไต้หวันมาดูญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเองก็ผ่อนคลายมาตรการเข้าประเทศครับ โดยยกเลิกการจำกัดคนเดินทางเข้าประเทศ พร้อมทั้งเปิดฟรีวีซ่าให้เดินทางท่องเที่ยวได้ โดยไม่ต้องผ่านบริษัททัวร์
มาตรการนี้จะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด ตุลาคมเดือนหน้าครับ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มากขึ้นท่ามกลางเงินเยนที่อ่อนค่า โดยหลังจากโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้ญี่ปุ่นเขาก็มีการจำกัดนักท่องเที่ยวไปนานกว่า สอง ปีเลยนะครับ
ความกดอากาศต่ำและมรสุมพัดปกคลุมทะเลอันดามันจะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากครับมีลมกระโชกแรงทั่วทุกภาคของไทยครอบคลุมโน่นหกสิบ
จังหวัดเนี่ยอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากครับ
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลไม่รอดครับ
ฝนฟ้าขนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
และมีลมกระโชกแรงด้วย